อะตามกันต่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะจากกรณีที่ดาบยศค่ะ
ผู้บังคับหมู่งานสอบสวนสนลำผักชีเนี่ย
ก่อเหตุเอาดัมเบลหรือค้อนเนี่ยทุบหัวภรรยาตัวเอง
แล้วก็หมกศพเอาไว้ในห้องเอาผ้าห่มคลุมเอาไว้นะคะ
แล้วก็หนีหายไปตั้งแต่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
วันนี้เนี่ยมีพิธีชาปนกิจศพของนางแสงนะคะซึ่งก็คือภรรยาแล้วนะคะ
ครับที่วัดนารีราชประดิษฐ์เขตหนองจอกค่ะ
ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าเลยนะคะซึ่งทันทีที่ลูกสาววางดอกไม้จันทร์หน้าโรงศพเนี่ย
ผู้เป็นแม่ถึงกับร้องไห้แทบขาดใจอะค่ะจนน้องชายเนี่ยต้องมาประคองไว้เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกชั่วโมงนึง มาลูก
นี่ค่ะต้องประคองแทบจะอุ้มกันเลยทีเดียวเนี่ยวินาทีที่ไอ้ เตาเลื่อนปิดแล้วเป็นเสียงกริ้งที่แสดงให้เห็นว่าจะเผาแล้วค่ะ
โอ้โหเธอถึงกับเนี่ยจังหวะนี้เข่าซุดหงายหลังลงไปเลยอะนะคะ
คือลูกสาวของผู้ตายเนี่ย
ก็ลงมาจากเมนมีพ่อของอดีตสามี มากอดปลอบดูแลด้วยนะคะ

เธอยังไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ดูศพแม่ด้วยซ้ำ
รู้เลยว่าแม่มีบาดแผลตรงไหนบ้าง
ครอบครัวก็ยังสงสัยอยู่นะคะว่าแม่เนี่ยถูกค้อนทุบตีทำร้ายจริงหรือเปล่า

ซึ่งปกติค้อนอันนี้มันจะถูกเก็บอยู่ด้านล่าง
ส่วนดัมเบลอยู่ในห้องเป็นปกติอยู่แล้ว
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยไขข้อข้องใจเรื่องนี้หน่อย
เธอกับญาติญาติและครอบครัวยังคงยืนยันว่า
ดาบยศหรือว่าดาบตำรวจคณพัฒน์แดงเจริญ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแม่
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเขาก็หายตัวไปเลย
และไม่มางานศพแม่ด้วย
ส่วนตัวเชื่อว่าที่ดับยศอ้างว่าแม่เครียดเรื่องเงินกู้สหกรณ์เนี่ยไม่น่าเป็นไปได้
เพราะแม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังเลย
ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าแม่เธอทำธุรกิจปล่อยเงินกู้เนี่ยจริงไหม
บอกจริงนะคะแต่ก็ไม่น่าจะใช่สาเหตุการทะเลาะกันเพราะว่าแม่เลิกทำมานานแล้ว
ทีนี้หลังจากที่แม่เสียชีวิตไปเธอบอกว่าน้องชายฝันเห็นแม่มาอยู่ที่บ้านที่สุพรรณบุรี
เธอฝากไป ผ่านผ่านผ่านรายการเราด้วยนะคะอยากจะฝากถึงดาบยศบอกว่าให้มามอบตัวซะ
เวลาเรามีปัญหาอะไรงั้นมาคุยกัน
อย่าทำแบบนี้เลยมามาขอโทษแม่เถอะ
น้าไม่รู้แหละว่าน้าทรงยศทำหรือไม่ทำ
แต่เราต้องคุยกันมาเถอะมามามอบตัว
มันจะได้จบสักทีไม่อยากให้มันคาราคาซัง
ถ้าเขาไม่ทำเขาก็จะได้บริสุทธิ์ใจ
ถูกไหมอะเขาก็จะได้มีชีวิตอยู่ในสังคมต่อไปได้เนอะ
แต่ถ้าเขาทำผิดจริงเขาก็ต้องมารับโทษ
ตามกระบวนการยุติธรรมของต่อไปเพราะเขาเองก็เป็นตำรวจนะคะ

ไม่ต้องกลัวคนทำผิดมันต้องได้รับโทษ
รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนยังไง หนูไม่เคยยอมในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
แม่ไปสบายพักผ่อนหนูจะแข็งแรงสู้กับทุกอย่าง
ก็ต้องทวงความยุติธรรมให้แม่ให้ได้เพราะแม่ไม่มีสิทธิ์พูดแล้วอะ

คือเพิ่งพบศพเมื่อวานนะฮะค่ะแล้ววันนี้ก็ชาปนกิจเลย
เพราะว่าสภาพศพเนี่ยคือก็ขึ้นอืดหมดแล้วนะครับ ค่ะ
ดาบยศที่ตอนนี้ยังหนีหายอยู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ลูกสาวบอกว่านี่คือดาบยศนะฮะ
ดาบยศนี่เป็นสามีใหม่ของแม่ของเธอ อยู่กินกันมาสิบสองปี ค่ะ
จะอยู่กันที่บ้านที่เกิดเหตุที่เจอศพนี่แหละ
แต่จะอยู่กับกันแค่สามคนจะมีป้าของเธอคือพี่สาวของแม่อีกคนนึง
ตัวของลูกสาวเนี่ยปกติอยู่สุพรรณบุรี
แล้วเพิ่งกลับมาหาแม่เมื่อสักวันเสาร์วันอาทิตย์ก่อนนะก่อนหน้านั้นนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมานะ
เหมือนกับเขาไปหาหมอกันสามคนคือลูกสาวแล้วก็ตัวคุณแสงที่เสียชีวิตแล้วก็ดาบยศ
แล้วกลับมาตอนเย็นวันจันทร์ยังนั่งกินหมูกระทะกันอยู่ที่บ้าน
กลางคืนก็แยกย้ายกันเข้านอน
พอมาตอนเช้าเนี่ย ดาบยศเนี่ยที่เป็นพ่อเลี้ยง มาบอกกับลูกสาว
บอกว่าแม่เนี่ยอยู่ห้องนอนชั้นสองข้างบนนะ
แต่เขาเครียดมากเขาบอกเขากู้เงินไม่ได้

เนี่ยเขาบอกถ้ากู้ไม่ได้ครั้งนี้เขาจะฆ่าตัวตาย

ตัวลูกสาวก็คิดว่าแม่เครียดอยู่ในห้อง
เห็นว่าไฟยังเปิดแอร์ยังเปิดเสียงทีวียังมี ค่ะ
ก็เลยได้แต่บอกแม่บอกแม่หนูกลับสุพรรณแล้วนะ จนกระทั่งเนี่ยแหละฮะผ่านไป สามสี่ วันแบบเอ๊ะ ป้าที่บ้านที่อยู่ด้วยพี่สาวของแม่
ก็แบบก็เริ่มผิดสังเกตว่าเอ๊ะก็อยู่เงียบไปหรือเปล่า

ทีวีก็ช่องเดิมเสียงช่องเดิมแบบไม่เปลี่ยนช่องเลยเหรอ

ก็เลยให้คนเข้ามาปีนฝ้าเพดานดู

เพราะว่าเราก็ตามไปทางต้นสังกัดเหมือนกัน
สพลำผักชีนี่แหละเขาก็บอกว่าทางตำรวจทางสพเอง
ก็พยายามตามหาตัวดาบยศตั้งแต่เกิดเรื่องเหมือนกัน

ซึ่งในฐานะผู้บังคับบัญชา ถ้าดาบยศเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยาตัวเองจริงๆ
ก็อยากให้มามอบตัวเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง
ที่ผ่านมาเท่าที่สอบถามจากเพื่อนร่วมงานของดาบยศเนี่ย
รู้มาว่าดาบยศมีปัญหาครอบครัวบ่อยครั้งแต่ไม่รู้รายละเอียดว่าเรื่องอะไร
ปกติแล้วดาบยศทำงานในสวนเสมียนรับลงประจำวัน
ก็คือลงบันทึกประจำวันเวลามีคนมาแจ้งความอะนะคะ
ก็ถือว่าเป็นคนที่ทำงานดีไม่มีประวัติบกพร่องต่อหน้าที่
พอเพื่อนร่วมงานรู้ข่าวเนี่ยทุกคนตกใจกันหมดเลย
เพราะว่าดาบยศที่เพื่อนรู้จักเนี่ยไม่ได้เป็นคนโมโหร้าย
แต่เป็นคนนิ่งเงียบอัธยาศัยดี
นี่คือร่องรอยสุดท้ายที่ว่าขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ใช่ค่ะหลังจากที่บอกลูกสาวใช่ไหมว่าแม่อยู่ชั้นสองนะ
วันสุดท้ายที่เขามาทำงานคือวันอาทิตย์ค่ะสิบสองมิถุนายน
ทุ่มยังมีคนเห็นดาบยศเข้าเวรอยู่ที่โรงพัก
ส่วนวันพุธที่เป็นวันที่เขาจะต้องมาเข้าเวรอีกวันหนึ่ง
ไม่มาแล้วซึ่งถ้าดูจากที่เมื่อสักครู่นี้พี่อุ๋ยเล่าไปก็คือ
ตั้งแต่วันจันทร์แล้ว ที่หายตัวไปนะคะ ใช่ อืม
ด้านพาโรงของสพลำผักชีก็ให้ข้อมูลค่ะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างสนิทกับดาบยศนะ
เพราะหลังจากดาบยศออกเวรก็จะมาดื่มสังสรรค์กันเป็นประจำซึ่งคือวันอาทิตย์เนี่ยยังดื่มด้วยกันอยู่เลย
และดาบยศก็ไม่ได้มีอาการเครียดอะไรให้เห็นด้วย ส่วนตัวเคยเห็นดาบยศพาภรรยามาที่โรงพักแค่ครั้งเดียว
ไม่ได้เห็นว่าพูดคุยอะไรกันมากมายแต่ก็ดูรักกันดี

ทางด้านพันตำรวจโทกิตธนาพัฒน์หนูดำรองผู้กำกับการสอบสวนสนประชาราษฎร์เนี่ยก็ให้เอ่อสภประชารานะคะ ให้ข้อมูลบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างชุดสืบสวนกำลังตามติดตามตัวอยู่ ยังไม่ได้มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวนะคะ ครับอืม อ่า